ไม่มีสิ่งใด เหลื

มีแต่ชีวิตที่เบาและบาง
ดังปุยนุ่นที่ลอยปลิดปลิวเคว้งคว้าง
ล่องลอยละลิ้วไป ไร้ทิศทาง
จะไปที่ไหน ไม่รู้ซึ่งแห่งหน
เจอแดดและฝน ก็ทนเดินเรื่อยไป
หมดแรงที่ไหนก็นอนโดยไม่สนใจ
ไม่มีความหมายที่ใดๆก็เหมือนกั
เพราะชีวิตฉัน
จบลงตั้งแต่ตรงนั้
น ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเหลือแม้ใครสักคน
กลางวันไม่เหลืออยู่อีกต่อไป
มีเพียงคำคืนที่ดูมืดมน
มันช่างทุกข์ทน โหดร้ายเหมือนตายทั้งเป็น
ไม่มีใครเหลือ ไม่เหลือสักคน ทุกคนจาก
ทุกคนจากไป ไป จากไป

มีชิ้นสูงขึ้นเปลี่ยน
อิคโรค
อย่าทำมอมนะอย่าทำมอม

ไล่ ไล่ ไล่ ใจเย็นโอ้โห ทำไม
สองลุมหนึ่งคะเนี่ย

ดิฉันต้องขออนุญาตโอ๊ยวุ่นวายมากจริงๆวันนี้นะคะ

ท่านแล้วก็อีกสามหนุ่มหล่อตรงนี้ด้วยนะคะ
น้องหมาผู้ซื่อสัตว์ของเรานะคะ
ต้องขอสวัสดีก่อนเลยละกันค่ะ

ครับ สวัสดีครับ กายทรงศิลป์สิริคุณารัตน์นะครับ

สวัสดีครับ ชัยศิริชัยเจริญกิจธนกุล

สวัสดีครับ ตู่นะครับ สุรนาถมั่นจันทร์
รับบทเป็นหมาจิงโจ้ครับ

พี่ลิงนะคะ สุวรรณดีจากกราวรวุฒิค่ะ

เราเพิ่งได้ยินคุ้นหูกันมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง
แล้วกลับมารีสเตจแบบเร็วมากคุณผู้ชม
ยังไม่กี่เดือนเลยนี่ปุ๊บมาอีกแล้ว
กระแสเรียกร้องดีมากเลยใช่ไหมคะพี่ลิงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะจริงแล้วมีละครไม่กี่เรื่อง
ที่เราจะยอมกลับมา restage เรื่องนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ค่ะ
ก็คือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะคนอ่านเนี่ย
มีมีคนที่เคยอ่านอยู่เยอะ เพราะว่าเป็นเรื่องสั้น
แล้วก็เรื่องสั้นจริง ๆ สั้นมาก
แต่ว่าต้องบอกว่าคนเขียนบทเนี่ยคือพี่โจ้ดารากาเนี่ย
เอามาทำเป็นบทละครสองชั่วโมงครึ่งได้แบบ
นวล ทั้งเรื่องและซาบซึ้ง อืม
ถ้าย้อนไปสมัยก่อนหลายคนอาจจะจำกันได้

เป็นนิทานก่อนนอนว่าง่ายเลยก็ว่าได้นะคะ
ขอถามถึงนักแสดงก่อนพี่ลิง
ทั้งคนทั้งหมามันมาอยู่รวมกันได้ยังไง
ถามก่อนเลยละกันปกติเนี่ยเชื่อว่าแสดงกันได้อยู่แล้ว

แต่ตอนนี้เราต้องมีชีวิตไปพร้อมกับน้องหมาด้วย

เพราะว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงหมาครับก็จะเลี้ยงแมว
ทีนี้พอได้รับบทเป็นมอมอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ต้องเข้าไปดูตาม YouTube ฝึกเห่าฝึกหอน ค่ะ
แล้วก็ ไปดูพวก anatomy หมาว่ามันเดินมันขยับยังไงอะไร เงี้ยครับ อันดับแรก อืม
แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกเราก็จะพกขนมหมาไว้
เผื่อเจอพวกหมาจรจัดเราก็จะเอาไปให้มัน

เรียกได้ว่าตีซี้กับเพื่อนข้างถนน
แบบลงทุนพกอาหารหมาไว้ในกระเป๋าแบบนั้นเลยนะคะ
ถามกันก่อนแล้วกันเวลาแคสต์ปกตินักแสดงละครเวทีพี่ลิง
เราคัดค้นหาจากหน้าตาความสามารถว่ากันไปง่ายนะคะ
แต่ว่านี่ต้องมาเล่นเป็นหมา
ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้เอาอะไรมาเป็นตัววัดพี่ลิง
หน้าเหมือนหมา ไม่ใช่ อุ๊ย คือความสาม
เนี่ย มันเป็นละครเพลงก็ต้องเรื่องร้องด้วยแหละค่ะเป็น หลักแล้วก็แน่นอนว่าการแสดงนะ คะซึ่งโดยปกติแล้วพวกนี้ก็จะต้องถูกเน้นเรื่องเต้น ค่ะ อืมค่ะ
ความถึก ความถึกมาหุดเออมามามามา
เชิดหุ่นกลไก ซึ่งมันเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าสัดส่วนมันตัวเล็กใช่ไหมคะ
มันตัวตัวเตี้ยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องมาดัดกล้ามเนื้อ

แล้วต้องบอกเลยว่ามอมเนี่ยหลายคน
ไปดูมาในภาคก่อนที่มีการแสดงโชว์ไปใช่ไหมคะ
บอกได้เลยว่าน้ำตาแตกท่วมเวทีกันเลยทีเดียว
มอมเอ้ยทำไมชีวิตลันทศขนาดนั้น
เป็นยังไงบ้างเรื่องราวสั้นค่ะพี่ลิงค่ะ
จริงมันก็เป็นเรื่องความผูกพันนะคะ
ของหมากับเจ้านายอะค่ะที่ที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เรื่องนี้มันฉากหลังมันเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็จะเห็นว่าผลของสงครามเนี่ย
มันกระทบทั้งชีวิตหมาชีวิตคน
ความพลัดพรากลาจากเตรียมพกผ้าเช็ดหน้า

เดี๋ยวถามนักแสดงด้านข้างก่อนแล้วกันนะคะ

เอ่ออีกท่านหนึ่งคือ คุณตู่นะคะ เล่นเป็นน้องหมาตอนมา cast เนี่ยเห่าไปกี่รอบ เห่าเก่งงั้นโชว์เลย โชว์เห่าให้ยิน ตู่ครับ ครับ อันนี้เห่าเก่งค่ะ
เนียนค่ะ อยากให้อยากให้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องกล้องซูมหน้าน้องหมาก่อน มี

แล้วเดี๋ยวคุณตู่จะเห่าให้ดู

อันนี้ก็เห่านะ

อ่า

กลัวหมาจะไล่กัดมากนะ

มอมเนี่ยจะเห็นชีวิตเขาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กแบบ baby หมา baby
จนกระทั่งเป็นหมาเด็กนะคะแล้วก็จะเป็นหมาโต
แล้วก็ไปต้องผจญภัยกับโลกกว้าง กว่าจะได้เจอกับเจ้านาย ค่ะ

ผลงานการันตีคุณภาพอย่างแน่นอนย้ำกันหน่อยแล้วกัน
ไปดูได้ที่ไหนบัตรซื้อได้ยังไงบอกได้เลยค่ะ
ค่ะกลับมาคราวนี้ สอง วันเท่านั้นนะคะ
พลาดแล้วพลาดเลยมีสี่ รอบ นะคะ ก็คืออืมคือ วัน ที่
วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
มีรอบ บ่าย สอง กับทุ่ม ครึ่งครับรอบ บ่ายสอง และทุ่มครึ่ง
อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าพลาดแล้วพลาดเลย
เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งดีมาให้คุณผู้ชมด้วย
ให้ไม่พลาดนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมีการแจกบัตรกันด้วยนะคะ
ก็คือสามรางวัลนั่นเองรางวัลละสองที่นะคะ
คุณผู้ชมอยากมาร่วมเล่นเกมกับเรา
แล้วจะได้ไปดูมอมแบบเกาะขอบเวทีกันเลยนะคะ
สำหรับคนที่สนใจจะ

หรือทางฮอตไลน์มอม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง หก หก หก หก หนึ่งถึงสี่ ครับ
เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณนักแสดงทั้ง สาม ท่าน

ทั้งมอมริบอลแล้วก็จิงโจ้ด้วย
แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณผู้กำกับคนเก่งพี่ลิงด้วยค่ะ

ขอบคุณค่ะ เอาเห่าส่งรายการหน่อยสิ